โอ้โหโยมผู้หญิงศรีกาเนี่ยด่าพระสุดเลยนะฮะ
ส่วนพระก็ตอกกลับเหมือนกัน
ให้ดูคลิปกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ

คู่ที่ใส่ไหมล่ะ ไม่ใส่เขาบอก แล้วหนูบอกว่าเดี๋ยวหนูใส่ คือเราไม่เคยดูด้วยเราไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไง และอยู่ดีมามีสิทธิ์อะไรมาสาปแช่ง คุณมีสิทธิ์อะไรมาสาปแช่ง อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าทำอย่างนั้นลูกอย่าทำอย่างนั้นไม่ดีหรอก

โอ้โหฟังแทบไม่ทันนะฮะ

ซึ่งเจ้าของร้านสักคิ้วเอาคลิปนี้มาโพสต์

กำลังโต้เถียงกับพระรูปหนึ่งอย่างรุนแรง
แล้วก็ในโพสต์นะฮะก็ระบุข้อความบอกแบบนี้
พอร์ตมากวันนี้เจอพระแบบนี้
ไม่มีเงินเข้าไม่ได้นะเข้าวัดไม่ได้นะ
ไม่ใส่ซองพระฉีกซองทิ้งต่อหน้าเลยนะ ชี้หน้าสาบแช่งเราง้างมือจะตบเรานี่คือเหตุผลที่เราโวยวายใคร
เจอแบบนี้เราทนได้ก็ทนไปแต่เราไม่ทนถ้าไม่โวยวายก่อนคงโดนตบไปแล้วหมายถึงคงโดนพระตบไปแล้วนะ
ไม่รู้ใครจะต้องมากราบไหว้พระแบบนี้อีกเท่าไหร่
ยกมือท่วมหัวสาธุเลย

แล้วก็ระบุเรื่องราวนะฮะบอกว่า
ก็ต้องทำพิธีคุณเช่าพานครู
แล้วก็ทางวัดบอกว่าค่าเช่าพาหนึ่งร้อยบาท
เธอก็ไปหยอดตู้ใช่ไหมหนึ่งร้อยบาท
ทีนี้ในพานก็มีซองมาให้ซองหนึ่งนะครับ

ถ้าหลวงพ่อดูดวงมันจะต้องมีซองนี้ไปทำขันครู

แต่ปรากฏว่าเธอก็เถียงกับพระเนี่ย
ว่าเธอไม่รู้มาก่อนว่าการดูดวงจะต้องใส่ซอง

พอพระท่านเปิดซองออกมาแล้วไม่มีเงิน
บอกแบบนี้ว่าพระฉีกซองทิ้งเลย
ฉีกซองทิ้งต่อหน้าเธอแล้วก็สาบแช่งเธอ
ขอให้ชิปหายอะไรอย่างนี้
คุณขออภัยที่พูดไม่สุภาพนะคุณผู้ชมฮะ
แต่ว่าเธอบอกอย่างนี้พระสาบแช่งเธอแบบนี้เลย
เธอบอกดวงเธอยิ่งไม่ค่อยดีอยู่
อยู่แล้วยังมาโดนพระสาบแช่งแบบนี้หนูทนไม่ไหวหนูก็เลยต้องเถียงต้องด่าพระไป
ทีมข่าวของเราหลังจากดูคลิปแล้ว

ผู้หญิงที่เราได้ยินเสียงเนี่ยนะฮะ
ก็คือนางสาวแววตะวันอายุยี่สิบเก้าปี
เธอก็ชี้แจงกับทีมข่าวบอกว่า
เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนเธอพาแม่และน้องไปดูดวง
ที่วัดสุกอารีธรรมารามที่ตำบลวังมะนาวอำเภอปากท่อ

เธอต้องรับผ่านมาต้องใส่ซองสี่ร้อยบาทนะครับ
แล้วก็ตอนดูดวงเธอก็ยังไม่ทันใส่เงินในซองนะฮะ
เป็นจังหวะที่หลวงพ่อเรียกเข้าไป
หลวงพ่อทักแบบนี้ทักนะบอกว่าโยมเนี่ย

เพราะขันครูสี่ร้อยบาทโยมยังไม่ได้ใส่ซองให้หลวงพ่อ
ผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูใส่ให้ค่ะ
แต่หลวงพ่อตอบกลับมาบอกว่าฉันไม่รับแล้ว
ไม่ต้องใส่แล้วฉันไม่มานั่งดูดวงให้ใครฟรี
ของฉันก็มีครูแล้วก็ฉีกซองทิ้งทันที

แล้วบอกหลวงพ่อหนูทำผิดตรงไหนนู่นนี่นั่น
เขาบอกว่าชีวิตมึงต้องวิบัติ
พูดอย่างแบบเนี้ยเพื่อพอแค่คำนั้นคำเดียว
หนูลุกขึ้นเลยแล้วหลวงพ่อทำไงรู้ไหม
ลุกขึ้นมาแล้วง้าง ง้างมือจะตบ
เธอเล่าให้ทีมข่าวเราฟังนะฮะ แล้ว ก็ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปสักนิดหนึ่งนะครับที่เธอ ใช่ ค่ะ
หลวงพ่อนะเธอก็บอกว่า บอกว่าเนี่ย ยังไม่ทันได้ใส่เงินเลยเดี๋ยวจะใส่อยู่นี่ไง
และหลวงพ่อมีสิทธิ์อะไรมาพูดกับฉันแบบนี้
หลังไม่เรียกหลวงพ่อแล้ว คุณมีสิทธิ์อะไรมาพูดกับฉันแบบนี้ ใช่
หลังไม่คุ้นกับฉันแล้วมึงมึงกูแล้วนะฮะ
แต่เอาจริงคือเธอบอกว่าตอนแรกเธอน้ำเสียงยังปกติอยู่นะ
ตอนตอบหลวงพ่อยังประนมมือไหว้อยู่เลย
แล้วก็บอกว่าหลวงพ่อคะคือหนูไม่รู้จริง
แต่คำเดียวที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายสำหรับเธอน่ะ
คือชีวิตวิบัติฉิบหายคือเธอบอกว่าตอนนี้เธอแย่อยู่แล้ว
ต้องการที่พึ่งทางใจอยู่แล้วก็เลยเลือกที่จะมาดูดวง
แต่เวลาที่หลวงพ่อพูดแบบนี้มันเหมือนกับสาบแช่งเธอไปอีก
สาบแช่งกันเองยังไม่เท่าไหร่พระมาสาบแช่งเธอ
เธอบอกเธอเครียดมากเลยนะฮะ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ฟังเธอข้างเดียว
เราเดินทางไปที่วัดคือวัดสุขอาบรีธรรมาบรามนะครับ
เพราะว่าในคลิปถ้าเราได้ยินเสียงหลวงพ่อก็บอก
ก็ขอโทษแล้วไงขอให้เจริญขึ้นเจริญขึ้น
ไม่วิบัติแล้วขอโทษแล้วเจริญแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ
เราก็ไปพบกับพระจินดาเขมสรโนอายุหกสิบเอ็ดปี

พระจินดาท่านยืนยันนะฮะว่ามีความเข้าใจผิดนะครับ
โยมพูดในคลิปเรียกร้องหาว่าพระเรียกร้องเงินทองสี่ร้อยบาท
ไม่เป็นความจริงส่วนเรื่องที่อาตมาฉีกซองนั้น
รับว่าทำจริงแต่ก็กล่าวขอโทษไปแล้ว
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมโยมถึงมือโมโห
ขึ้นมึงขึ้นกูใส่หลวงพ่อ
ฟังความจากหลวงพ่อหน่อยละกันนะฮะ
สมมุติถ้าโยมเข้าเดินเข้าไปเซเว่นโยมไปหยิบของออกมา
แล้วโยมบอกเดี๋ยววันหลังจะเอาเงินมามาให้เนี่ย
พนักงานนี้เปรียบเทียบนะพนักงานเขายอมหรือเปล่า
อย่างกับมาหาหลวงพ่อทำสังฆทาน
ทำเสร็จแล้วกลับไปบ้านเอ้ามาใส่ซองทีหลัง
มันไม่ใช่นะ
โอ้โหพระจินดายังบอกอีกนะครับว่า
ผู้หญิงคนดังกล่าวแต่งตัวไม่เหมาะสม
แถมนั่งไม่เรียบร้อยนะครับ
ซึ่งหากมีคนไม่หวังดีนำภาพไปโพสต์ลงในสื่อโซเชียลว่า
พระอยู่กับโยมที่แต่งตัวไม่เรียบร้อย
มันจะเสียหายทั้งพระและโยม
เดี๋ยวนะอันนี้งั้นกลายเป็นว่าเป็นประเด็นงอกเพิ่มมาอีกเหรอคะ
คือมีเรื่องแต่งตัวด้วยนอกจากเรื่องใส่ซองสี่ร้อยบาทแล้วนะ
เออแต่หลวงพ่อบอกเนี่ยโยมก็แต่งตัวมาไม่เรียบร้อยเหมือนกัน
อะก็เดี๋ยวจะเป็นประเด็นถูกต่อว่าต่อขานนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่วัดก็ได้กล่าวตักเตือนผู้หญิงคนนั้นไปแล้ว
นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เธอเนี่ย
ไม่พอใจทั้งอาตมาไม่พอใจทั้งทางวัดนะครับ

อาตมาก็ชี้แจงได้เท่านี้แหละโยมเอ้ย

ก็อาตมาก็ไม่รู้จะชี้แจงยังไงแล้วชี้แจงได้เท่านี้แหละ

เออนะฮะโอ้กลายเป็นคลิปร้อนแรงจริงนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าทางฝากฝั่งของทางผู้หญิงเนี่ยนะ
เขาบอกว่าตอนแรกพอพระเงื้อมือคือทำอะไรไม่ถูกเลย
แต่พอเพื่อนเธอหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเท่านั้นแหละ
พระนั่งเลยใช่นั่งแบบสุภาพเลย
เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องตรวจสอบกันต่อด้วย ครับ